แซคอยากทำรายการผี

แต่อีกใจหนึ่งแบบอยากเห็นอยากดู
เป็นคนเชื่อในสิ่งลี้ลับอะไรพวกนี้

เคยนะครับผมว่าผมเคย เป็นแบบไหน?
สมัยก่อนบ้านผมอยู่บ้านนอกเนี่ยอยู่ขอนแก่นอยู่ ชุมแพ อ่า อ่า

ก็ประมาณสักสามสี่ทุ่มแม่
แม่ผมใช้ใช้ผมไปซื้อน้ำตาลให้

ข้างบ้านผมอะ ถัดอีกสองหลังมันจะเป็นป่า
ก็จะมีต้นไม้ต้นไม้ใหญ่
อยู่ตรงนั้น ครับอยู่ตรงริมถนนครับ
แล้วก็ก็จะมีหง่าไม้ยื่นออกมา

กิ่งไม้ กิ่งไม้กิ่งไม้ยื่นออกมา เออ

ก็ขี่ไปตามปกติได้สักพัก หางตาขวางผมอะ
เหลือมไปมองเห็นผู้หญิง ผมยาว
ผมยาว แล้วก็ใส่สบายสีเขียว

โดดลงมา แล้วก็เดินเข้าต้นไม้ไปเลย แล้วเป็นอะไรไหม

แล้วก็เลยเล่าสิ่งที่

เขาเลยเหมือนได้ เห็นอะไรอย่างเงี้ย อ่า จริ
ได้รู้มาว่าชอบฟังเรื่องผี
ถึงขั้นมีพิธีกรที่เป็นพิธีกรรายการผีในดวงใจเลยนะ

พี่ป๋อง ขอบคุณค่ะ โอ้ยไอ้คนมีน้ำใจนี่กูรุ่นพ่อมึงแล้ว
มึงก็ออกมาโอ้ย อะไรวะเนี่ย
นี่ สวัสดี
รุ่นพ่อต้อง ลากเบาะมานั่งเอง พี่ป๋อง
เขาเห็นว่าพี่ป๋องแข็งแรง ใช่

อ๋อลูกเมียน้อยลูกเมียน้อยเอง เป็นไงชอบไงปลื้มไง เหรอฮะ
ครับแกเป็นคนแบบตลกเฮฮาดีครับผม อ๋อ

แล้วอยากแบบถ้าเกิดว่าให้ทำรายการร่วมกันอะไรเงี้ยเอาไหม เออ คือ
คือก่อนที่จะทำรายการผีมันต้องเช็คหนังหน้าตัวเองก่อน
อย่างแต่ก่อนเนี้ยพ่อก็รุ่นเดียวกับพี่ก้องอย่างเงี้ยอะ

เดี๋ยวก่อนนะ เรา

ใช่ฮะเนี่ยเขาต้องดูก่อนว่าถ้าสายดนตรีแปลงนั้น

เราก็ต้องทำหน้าเราให้มันเออให้มันดู

อ่าเอาหน้าก่อนว่าหน้าเราได้ไหม

เพราะว่าคนที่ทำรายการผีอะครับ
คือเขาเป็นคนเดียวที่ชัดที่สุด
ความเป็นมาเป็นไปถึงได้มาแบบเป็นพิธีกรรายการผี

เริ่มจากความชอบเริ่มจากความชอบเริ่มจากความสนุก

มันก็ถูกปลูกฝังมาเรื่องผีอะไรเงี้ย
ก็ชอบดูชอบฟังตั้งแต่เด็ก
ก็เริ่ม จากจัดรายการวิทยุ ก่อน นี่เรา ฟัง ตอนนั้น เราฟังรายการวิทยุจนถึงวันนี้ใช่ ใช่ ใช่ ใช่ ใช่ อ่า ยี่สิบกว่า จนถึงวันนี้ นี่คือยี่สิบปีแล้วเหรอ
ปี ยี่สิบกว่า แล้ว เพราะว่าตอนที่พี่ฟัง ก็น่าจะ ยังยังค่ะยังใน วงการโอ้โ หที่เสียชีวิตใช่ไหมครับ ยัง ยังอยู่ นี่คุณยังมีตัวตนอยู่แม่เราเนี่ย จริง
ไหมเนี่ย อยู่ใน วงการอยู่ในวงการ เออซึ่งจะบอกว่าไหนๆก็เข้าเรื่องผี แล้ว ครับมีอะไร

ประสบการณ์กว่า ยี่สิบ กว่าปีของพี่เนี่ย สามารถสัม ครับอืม
ผัสได้ไหมว่า มีอะไรอยู่แถวๆนี้ไหม จัดจานยานวิภา จัดจานยานวิภา ซึ่งจะบอกว่าไหนๆ

นั่นไง ก็อย่างนี้ แกคือนั่นไงแล้วสายตาคือผี
นั่งนิ่งแล้วมันดำทั้งตัวแต่มือมันขาวเว้ย
เกือบปริบออกมาเมื่อกี้
ใกล้ไปหรือเปล่า อะโอ้ย โอ้ยกินข้าว

ไม่แต่เอาจริง ๆ เขาบอกว่าพี่ก็มีวิญญาณ

คือพี่ไม่เห็นเกสเด็กๆครับ

เวลาที่เราทำรายการผีมากๆอะร่วมยี่สิบกว่าปีเนี่ย

หรือเวลาที่เราเดินไปตามห้างตามที่ไหนก็ตามแต่ตามตลาดตลาดเนี่ย

ไปไหนก็ทำนะเฮ้ยพี่พาผีไปด้วยไหม
แล้วก็มักจะมีคนชอบแซวว่ามีคนเห็นวิญญาณของเด็ก
ผู้หญิงคนแก่เดินตามเรา
แต่ประโยคเหล่านี้เวลาที่คนถามหรือว่าพูดกับเราอะเราชอบคิดว่าเป็นมุก
ก็เวลาเจอเราก็ก็อำเราอยู่แล้วไงว่าเอ้ยมีผีตามมาแต่ เราไม่เห็น ฮะ
แต่เขาเหล่านี้เขาบอกเขาเห็นแม้กระทั่งบางทีเนี่ย
มีคนที่เขาบอกเขาเป็นคนที่เห็นผีแต่พี่ ไม่รู้เขาเห็นจริงป่ะนะ อืม
เขาก็บอกว่าเห็นเหมือนแบบเวลาพี่ป๋องเดินมาอย่างเงี้ยเห็นเหมือนแบบ

แล้วก็เดินแบบเหมือนเดินประกบเราไปอะไรอย่างเงี้ย
พิทักษ์ไม่ให้ใครมา เอ่อมาทำร้าย อืม

แล้วอย่างนี้ตัวพี่ป๋องเองก็ต้องมีพกพระหรืออะไรอย่างงี้ไหมคะ

เขาบอกว่าน้องเป็ดน้ำเห็นผีจริงเหรอ?
เอ่อเป็ดน้ำในช่วงตอนมาสักสองสามขวบมันเห็น
แต่ก็ไม่รู้ว่าการการเห็นของน้องมันเห็นจริงหรือเปล่า
แต่มันก็สร้างความตกใจให้กับพ่อกับแม่ได้ นะครับ อื
อย่างอย่างเขาเคยนั่งนั่งอยู่เงี้ยแล้วแม่เขานั่งอยู่เนี้ย
แล้วเขาชี้ผ่านแม่ไป ชี้ผ่านแม่ไปเรื่อยๆพี่

ตรงนี้ มันไม่มีใครอะไรอย่าง งี้นึกออกป่ะ ไม่มีใคร
ในวัยประมาณสักสองสองสามขวบแต่ตอนนี้ไม่ไม่เป็นละ

เป็นวัยเนี้ยเป็นวัยของการเห็น สิ่งแบบ นี้นะใช่ ช่วงแบบ

เนี่ ยช่วงเนี้ยเขาเหมือนกับเป็นเด็กที่แบบใสสะอาดมากๆ แล้วเขาจะมองเห็นเออ

คือหญิงได้ข่าวมาว่านอกเหนือจากเรื่องของการทำรายการผีอะ
ตัวพี่ป๋องเองก็เกิดอุบัติเหตุหลายครั้ง
ไม่ว่าจะเป็นรถชนจมน้ำแต่ก็รอดมาได้ทุกครั้ง
ใช่ไหมคะคือคืออ่าอาจจะดูไม่ถึงคาด
อันนี้คือคือส่วนตัวที่ผ่านมาในชีวิตเนี่ยว่ายน้ำก็ไม่เป็น
อะไรเงี้ยขับรถก็ไม่ได้เก่งอะไรเงี้ย
ที่ขับรถไปอย่างเงี้ยเส้นพระรามเก้าเนี่ยไปกับพี่โก้พริ้วผู้ช่วยอย่างเงี้ย
ก็ขับรถไปเนี่ยแล้วก็ตอนนั้นก็ไม่ได้เมาด้วยนะ

ขับไปถึงปุ๊บปรากฏว่าเห็นรถบรรทุกอยู่ข้างหน้าเนี่ย
แล้วเหมือนเราวิ่งเข้าไปเนี่ยเหมือนจะชนท้ายเขาอยู่แล้วอะ
แล้วตอนนั้นเหมือนกับปล่อยปล่อยพวงมาลัยแล้ว
คือไปแน่ทั้งคู่มองหน้ากันแบบมันทำใจแล้ว
ปรากฏรถก็จะพุ่งเข้าไปเสยท้ายรถบรรทุกอะ
แล้วอยู่ดีพวงมาลัยอะตอนแรกมันอย่างนี้อยู่ใช่ไหม
แล้วพี่ปล่อยมือแล้วอะอยู่ดีพวงมาลัยมันแบบ
ฟึบ หมุนเข้ามา มันหมุนเองอะอันนี้คือเห็นกับตาหมุนแบบ
คดีแซกเงี้ยแซกเคยแบบผ่านประสบการณ์เฉียดตายบ้างไหมเพราะว่า
เราก็ทัวร์คอนเสิร์ตนู่นนี่นั่นนั่งรถอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงแรกๆก็มีนะครับผมเป็นคนที่ผูกพันกับยายตั้งแต่เด็ก
เพราะว่ายายเป็นคนเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก
คือการที่ผมได้เป็นนักร้องก็ ก็ทำเพื่อยายนะครับ ก็ อืม
ปกติแล้วผมเลิกร้องเพลงไปแล้วหกเจ็ดปี
แล้วกลับมาร้องใหม่เพราะหย่านี่แหละครับ
เป็นคนที่จุดไฟในตัวผม
บอกว่าเฮ้ยมึงต้องทำไมไม่ไปร้องเพลง
เผื่อได้ตังค์มีเงินสร้างวงสร้างบ้าน
ก็เลยตัดสินใจ ลาออกจากงานมาประกวดร้องเพลง
ผมก็ได้เป็นนักร้องอย่างที่ ยายพูด เห็น อ่า ค่ะ

เป็นวันที่ยายผมเสียชีวิตเลยครับ
เป็นเป็นเป็นอะไรที่ผมแบบเสียใจมากคือ
ยายไม่ไม่เห็นผมประสบความสำเร็จในชีวิต ในปัจจุบันนี้
อย่างนั้นก็เวลาที่มึงไปคอนเสิร์ต

มึงก็เก็บเขี้ยวยายไว้เพื่อให้ยายไปดูแล

ผมไม่เคยถอดช่วงปีแรกนะครับช่วงทัวร์ครั้งแรกเพราะว่าได้เดินทางบ่อยมาก
แล้วก็นั่นผมจะกลับขับรถกลับชุมแพร

เหมือนมีคนมาสะกิดหรือว่ามาตะโกนเรียกอยู่ในหูผม

แซกแซกตื่นตื่นตื่นตื่น

แต่ว่าความไม่ประมาทคือดีที่สุด

จัดจานยานวิภา